มาติดตามรายชื่อของผู้เล่นชุดอาเซียนครับ
ทีมชาติไทยมีการประกาศเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับ
คนก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย

ก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในชุดอุ่นเครื่อง
ผ่านเข้ามาในทีมชุดนี้ด้วยครับ
สำหรับการแข่งขันนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่เข้มข้นนะครับ
อีกหนึ่งโทรเมนต์ของทีมชาติไทยเพราะว่าจะพลาดไม่ได้
เป้าหมายคือการเป็นแชมป์สมัยที่หกให้ได้ครับ
ก็ไม่มีสี่นักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดนนะครับ
ย้ำอีกครั้งชนะทิพย์สงกระสินธีรสินแดงดาธีรทรบุญมาทันแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์

แล้วก็จะมีผู้เล่นที่เคยเป็นสำรองหรือว่าเคยทำฟอร์มอยู่กับทีมชุดนี้อยู่แล้ว
ก็มีโอกาสขึ้นมาเป็นตัวจริงเหมือนกัน
ทีมชุดนี้ครับมีเพียงห้าคนที่เคยผ่านการเล่นในรายการนี้
มีผู้เล่นจากชุดที่เป็นแชมป์เก่าในปีสองพัน
เพียงแค่สามคนก็คือปกกล้าวันนั้น
ธนบูลเกษารัฐแล้วก็มงคลทศกรัย
ส่วนอีกสองคนครับคือสุมัญญาปุริสาย

แล้วก็อริสักไกรสอนที่เคยลงเล่นในปี สองพัน
ส่วนรัฐนากรใหม่คามิครับของบุรีรำ
แล้วก็สองประตูดาวรุ่งก็คือ
ขวัญชัยสุขล้อมจากบุรีรำนะครับ

แล้วก็สรานนท์อนุอินของเชียงราย
เป็นสามผู้เล่นใหม่ที่รายวัชนั้น

แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูนะครับว่า

จะเข้ารายการตัวกันวันอังคารที่

ในวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับ
แข่งขันยี่สิบกับยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
พวกที่มีรายชื่ออยู่ในสโมสรที่ผมบอกไป
สโมสรนั้นก็จะไปทีหลังดังนั้นเนี่ยนะครับ

ก็ต้องหลังวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไปแหละครับ